รู้อยู่แล้วว่าเราต้องพูดถึงคนนี้นะ

จริงจริงตอนเราอัดเนี่ย ตอนเราอัดเนี่ย เออ
มันอยู่ในช่วงที่เพิ่งประกาศบาลองดอร์

อ่า อ่า อ่า อ่า เลียวเนลเมสซี่

เฮ้ยผม ชอบของสปอร์ตไทยรัฐมากเลยอะอืม
ที่เขา บอกว่าได้ครบเจ็ด เจ็ดลูกแล้วอะอือฮึ

ครบเจ็ดครบเอ่อบัลลงดอร์
เจ็ดลูกขอพรเทพมังกรได้ละ อืม
แปลว่าคนพาดหัวนี่ก็ ประมาณนึงนะ
ก็แสบอยู่ก็แสบอยู่ก็แสบอยู่นะ ชอบชอบ
ป่าที่เมื่อกี้พูดถึงบัลลงดอร์ก็รู้สึก
ทั้งที่ก็เป็นนักเตะระดับโลกในตำแหน่งกองกลาง
ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเขาจะมีลุ้นอะ มันดันตัวเออ
มีตัวอย่างลูก้าโมดิสมีตัวอะไรที่แบบ เออแต่ดันไม่มีเควินเดอบรอย ใช่
หมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยเป็นหมายเลขที่
ใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสิบเจ็ดในวงการฟุตบอลอะ
ผมคิดอยู่นานมากว่าจะเอาอะไรดีวะ
มันไม่มีใครชัดขนาดนั้นเนอะ
ด้วยที่ตัวเลือกมันก็ไม่ได้เยอะมากครับ
ซึ่งเป็นบุคคลที่น่าจะทำให้เบอร์สิบเจ็ด
ชัดที่สุดในนาทีนี้ดีกว่า เท่าที่นึกออกนะ

มันมี เอ่อ ชื่อเขาออกเสียงค่อนข้างยากนิดนึง
มันคือการออกเสียงแบบเบลเยี่ยม เลยหรือเปล่า
การออกเสียงของชื่อเขาจริงๆ

แต่แล้วแต่ใครจะ สะดวกเขาก็ไม่ติด อ๋อ

แต่คนที่ตลกสุดสำหรับพี่นะไหนพูดเรื่องนี้
ฮาเมสโรดิเกส

คนไม่ดูบอลไม่รู้จักเขาเนี่ย อ่าเจม

เคยเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่ในเชลซีมาก่อน
คือผมว่านักเตะของเชลซีในยุคนั้นนะครับเป็น
กลุ่มที่มีนักเตะพรสวรรค์สูงหลายคนเลย

ใช่แล้วที่ผมเพิ่งรู้ตอนที่ทำข้อมูลก็คือ

อยู่ใน โซนพร้อมกับเจ้าพวกนี้ครับ

แล้วก็มาเป็นยุคของไม่ใช่ยุคสิก็
ซะจนรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบเป็นอย่างนั้นอะ
ไม่ได้รู้สึกเป็นกองหน้าเหมือนตอนนี้ ใช่ใช่

ก็ไม่ประสบความสำเร็จกับเชลซีเนาะ ก็ย้ายไปอยู่กับวอล์ฟบวกด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์หรือ ยี่สิบสอง ล้านยูโร อืม
ถ้าบอกราคานี้ในเวลานี้ก็คือว่าถูก แต่ในเวลานู้นแพงนะ จัดว่าแพงอยู่นะครับ ถูกมาก อืม
แล้วยิ่งในวันที่เจอกับเชลซีด้วยเนี่ยเขาจะรู้สึกกันยังไงอันนี้
ผมก็ไม่เคยถามแฟนแฟนบอลของของ เชลซีเหมือนกัน
ถ้ายังไงแฟนเชลซีก็ ฝาก คอมเมนต์ครับ ได้ครับอืมนะครับเม้นมาเม้นมา
ว่าเสียดายมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเฉย
เหมือนจะเป็นธรรมเนียมเลยต้องเล่า เรื่องจากจุดเริ่มต้นก่อนเลย อ่า จุดเริ่มต้น
เหมือนตอนซ้อมบอลที่ อืม นั่นแค่สึ
เป็นนักเตะที่ถือว่าพรสวรรค์สูงตั้งแต่เด็ก
ในปีสองพันห้า โอ้ตอนนั้นยังเด็ก อ่าฮะโอเค สิบสี่ปี สิบสี่ปี
ลักษณะของเควินเดอร์บรอยครับอันนี้เขาพูดเอง
เขาบอกว่าตัวเขาเป็นคนขี้อายแล้วก็เก็บตัว
โดยในช่วงปีแรกที่ย้ายไปอยู่ที่เก๊งนะครับ
ก็ด้วยความที่อายุสิบสี่ก็ยังต้องไปเรียนหนังสืออยู่
ซึ่งเรื่องของหอพักอันนี้สโมสรก็จัดเตรียมให้อยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติ ก่อนที่ในปีที่สองก็คือตอนอายุสิบห้าครับ
ก็เป็นเหมือนที่เราไปเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ เหมือนเหมือนกันแลกเปลี่ยน
อารมณ์เดียวกันเลย นะครับ ใช่ก็อยู่กับครอบครัวฟอสเตอร์หนึ่งปีเต็ม ครอบครัวฟ อสเตอร์อ่า
ภาคการศึกษาประมาณนี้ ก็หลังจากปิดภาคการศึกษาครับ อืม
ไอ้เมืองดอนเก้นเนี่ยนะเราไม่รู้หรอกแต่ว่าเผื่อพี่บอยจะรู้ลองถามดู
มันเป็นภาษาเบลเยี่ยมแปลว่ามังกรป่ะวะ

ดูเหมือนแบบ ดูเหมือนรากศัพท์เหมือนจะใช่แต่ก็ช่างมัน
แต่ถ้าสนามของปอโต้อะ อันนั้นอะแปลว่ามังกรอืม

อะไรดราเกาสักอย่าง นะครับ อ๋อเออเออ อะช่างมันช่าง

อันนี้นอกเรื่อง อ่าแต่ถ้าบาเซิลทีมเก่าของ

แล้วก็เขาก็ได้พบกับคุณแม่ของเขาครับ

จน ไปเค้นความจริง อืม
แล้วก็ได้คำตอบที่น่าเศร้าใจครับว่า

ก่อนนี้ยังลากันแล้วบอกว่าเดี๋ยวอีกสองเดือนจะกลับมา

แต่ จังหวะจังหวะนั่งรถกลับไปเนี่ย นั่น คือสิ่ง

เพราะ ว่า ตอนที่อยู่ต่อหน้ากันทำไมไม่พูด อืม อืมอืม
แล้วตอนที่จากลากันด้วยดีแล้ว
แล้วมาโทรศัพท์เพื่อไม่ให้เขากลับไปที่บ้านโฮสเนี่ย

อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบโค้ชก็ไม่กล้าพูดต่อหน้า

คุณไม่ต้องการให้เด็กคนนี้อยู่ที่บ้านคุณแล้วอะ
แล้วแบบไปบอกลากันดิบดีคืออะไรอะ

ซึ่งเด็กอายุสิบห้ามันก็มีแต่เครื่องหมายคำถามนะครับ

ใครจะ ใครจะรับมือได้อะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ
ผมว่าก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ

อันนี้ผมเอามาจากบทสัมภาษณ์เลย
เขาบอกว่า ก็ ถ้าพูดหยาบๆไม่สนใจกูก็เรื่องของมึงแล้วกัน
ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรไม่ชอบก็ไม่ชอบไปสิ

แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่า
เวลาที่เขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อะ

เพราะ ว่าเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเก๊งตอนอายุสิบเจ็ดอืม
อยากให้พี่ตะเดาว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แม่งต้องกลับไปยุทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนี้แหละ
มันก็เหมือนนิยายน้ำเน่าละครน้ำเน่าครับ

ส่งของขวัญไปให้ส่งเสื้อไปให้อะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่า เขาก็บอกตอนที่โค้ชกลับมาหาเขานะครับ
เขาก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมตอนที่ทิ้งอะก็ทิ้งอยู่ๆก็ทิ้ง
แต่พอ ผมมีชื่อเสียงแล้วคุณกลับมาหาอย่างนี้เหรอ อืม
ผมไม่แคร์ด้วย พวกคุณน่ะไม่ต้องการผมในวันที่ผมต้องการพวกคุณอืม
เออ ตอนที่คุณ ปฏิเสธที่จะรับผมกลับเข้าไปในปีต่อมาคือปีที่สามเนาะ อืม
คุณไม่กล้าบอกหน้าบอกต่อหน้าผมด้วยซ้ำอะ อืมแล้วก็ผมไม่ชอบพวกคุณแล้ว อืม
อืม นั่นแหละครับ เป็นเรื่องราว แค่เริ่มต้นก็ดราม่าแล้ว

ยังไม่ทันเข้าถึงเชลซีนี่ดราม่าแต่เริ่มต้นเลยนะ อืม อืม
อืม แล้วก็ตัวค่อนข้างเล็ก แล้ว ด้วยความที่ตัวค่อนข้างเล็กเขาก็เลยเห็นว่ากองหน้าที่ size miniอืม
ด้วยความที่ฝีเท้าดี จึงทำให้ผลงานของเควินเดอบรอยน์ครับไปเตะตา แมวมองของเชลซีคนหนึ่งครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำตำแหน่งแมวมองแล้วเป็นที่ปรึกษาแต่ผมไม่ไม่รู้นะว่าที่ปรึกษาระดับไหนอัน
เคยมีข่าวว่านิวคาสเซิลจะดึงมาเป็นผู้อำนวยการอยู่เหมือนกันนะ
ทีมไหนก็ตามในเบลเยียมเนี่ยเล็กไปหมดแล้ว ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นเชลซี
แล้วก็เชลซีก็ดึงมาได้ครับด้วยค่าตัวแปดล้านยูโร ในช่วงหน้าหนาวของปี สองพัน อืม
แล้วค่อยกลับมาเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของเชลซีใน ตอนหน้าร้อนของฤดูกาลหลังจากนั้น นะครับอืม

แล้วก็พาเชลซีได้แชมป์ยุโรป

เขามาแทนครับเขามาแทนเขาเขาเหมือนเขาเป็นผู้ช่วยตอนนั้นแล้วเขาขึ้นมาแทน
พี่จำสลับพี่จำว่าโบอาสมาแทนเขา เออเออ อ๋อ แล้ว แล้วประมาณว่า
สุดท้ายก็คือเหมือนกระแสมันกดดันว่าเฮ้ยนี่กุนซือที่พาเชลซี
เป็นแชมป์ยุโรปสมัยแรกนะทำให้แบบเขาก็เลยได้เป็น
Permanent ก่อนที่จะ ถูกปลดออกไปแล้วก็ตามที่เราเล่าครับอืมโอเค
เคยไปอยู่วิลล่าอยู่แป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่า อืมอืม อืม
คราวนี้ สาเหตุจริงๆที่ที่ทำให้ เค ดี บี ถูกปล่อยยืมตัวไป
เข้ามาของเอเดนอาซา เพราะว่าตอนที่เชลซีเป็นแชมป์ยุโรป โอเค
พอเป็นแชมป์ยุโรปอะครับการที่จะดึงนักเตะระดับท็อป อืม
มันเริ่มง่าย มันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้น แล้วอาซาตอนนั้นที่อยู่กับลิวก็ อืม อืม
โอ้โหฝีเท้ากำลังแบบ ขึ้นหม้ออะ
เชลซีก็เลยได้ตัวอาซามาปาด ทุกทีมที่ต้องการอย่างเรอัลมาดริดก็ไม่ได้ตัวไป อืม อืม อืม
เขาเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุกเป็นหลัก อืมใส่เสื้อหมายเลขหก อืม
ทำไปสิบประตูกับอีกเก้าแอสซิสต์จากสามสิบสามเกม อ่าตัวเลข
ตัวเลขกำลังดีไม่ถึงกับโดดเด่นขนาดแบบพีคแต่ว่า มาตรฐานอ่าใช่
ตอนนั้นอยู่กับเยอรมัน จำภาพไม่ได้เลยนะ ใช่ครับ
พี่จำไม่มีภาพในนั้นในหัวเลย อ่า
ดูบ่อยน่าจะพอนึกออก อืมครับ
ในรายการมิดมิด ชื่อรายการประหลาดดีวะ น่าจะออกเสียงประมาณนี้
เป็นช่องของน่าจะเข้าใจว่าเป็นช่องเบลเยียมนะ อืม
ก็เลยฟังก็เลยอ่านอ่านแล้วอ่าจับใจความมา
หลังจบฤดูกาลเนี่ยตัวเขาตั้งใจ
ที่กำลังเป็นเทรนเนอร์ของ บอรุเซีย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ไหม

สนใจจะย้ายไปเหมือนกัน อืม
แต่ตอนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่ง

ถูกไหม อืม ใช่ใช่ใช่ใช่

ถ้าในรายการรายการมิดมิดอะครับ
เขาก็บอกว่าเขาถูกบล็อกการย้ายทีม

ตัวเขาใหญ่มากเลยตัวหนามากแบบ สมฉายาไบซันอะ อ่า

ตัวเขาหนามากแบบบึกอะ เออเออเออ
นี่แบบ พอพอจะนึกนึกมัสโซ่เขาออก

มันมีอะไรที่นั่นไปซื้อขนมเบื้องเหรอ

จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าไปไปเดินมาบุญครองครับ

และ ถ้าเกิดใครเห็นพี่บอย
พี่บอยก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนที่พอจะมีกล้องมีกล้ามอะแหละ

แล้วก็เตะที่เมืองไทยเนี่ย

เสื้อเสื้อของเชลซีครับที่ที่ลงเตะ อ๋อ

ถ้าจำไม่ผิด ใช่ใช่เออช่วงนั้นเขาฮิตช่วงนั้นฮิตแต่แบบนั้นอยู่

เรา พอแล้วเราไม่ได้อยากดูในสนามอ๋อ
ที่เหลือใช้สิทธิ์ทุกอย่างที่ตัวเองมี
วิ่งหาทุกคนที่ตัวเองรู้จักตรงนั้นเพื่อให้ลงไปในสนาม

สุดท้ายก็ได้ลงไปจะบอกว่ากัปตันกล้ามใหญ่เหมือนกัน
เจอราดนะไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้นเป็นไอ้นี่เฮนโดแล้ว
เป็นปีที่เจอราชเพิ่งออกไปไง แล้วก็เฮนโดเป็นกัปตัน
แล้วเขาก็ โหลงไปแล้วเขาเซ็นให้กับมือแขนเบอร์เริ่ม
เออผมก็มีลายเซ็นนักเตะชุดนั้นอยู่

เราก็จะบอกว่าจริงอะลายเซ็นของนักเตะลิเวอร์พูลชุดนั้นน่ะ
ได้เยอะมากเพราะว่าลงไปลงไปหลังบอลเตะเลย
แล้วก็ลงไปกับทีมผู้บริหาร เราก็ได้สิทธิ์แบบตามเลย
วันนั้นคือบอกเลยว่ามันฟินกว่าได้เจอแบบนักเตะอีกนะ
แล้วคนที่ไม่คิดว่าจะได้เจอไม่เคยคิดเลยว่าจะจะได้เจอในชีวิตเนี้ย

เชลซีก็ไปซื้อวิลเลียมมาจากอัญชี

คือสเปอร์จะพาไอ้บิลเลียนไปตรวจร่างกายแล้วนะ
โดนฉก อืมโดนฉกไป อ๋อเหรอ
ซึ่งสื่อมวลชนที่วิจารณ์เรื่องฟุตบอลเขาก็บอกว่า
เวลาลงสนามจับบอลแต่ละทีคือประมาท

อันนี้เป็นสิ่งที่แบบ ทุกคน เห็นตรงกัน
มันก็เลยเป็นปัญหาตรงที่ว่าทำให้เขาก็ หลุดจากทีมแหละ

ว่าปัญหาทำไมเขาถึงไม่ได้ลงสนามอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าเขาพยายามซ้อมอย่างหนักอะ
พยายามฝึกฝนที่จะ ได้ลงสนามในกีฬาที่เขารัก

ถ้าคุณฝึกซ้อมได้ดีคุณก็จะได้รับโอกาส อืม

สเปอร์ซึ่งเมื่อ กี้เราเล่าไปแล้วว่ามันมีประเด็นเรื่องของ อืม
วิลเลียนใช่ไหมครับ เอ่อ พอยต์มันก็ไม่ได้อยู่ที่วิลเลียน
เท่าไหร่ พอยต์มันอยู่ที่ว่า นักข่าวเขาถามว่าถามอืม
มูลินโยครับว่าเควินเดบรอยจะได้รับโอกาสในการลงสนามเจอกับ
สเปอร์หรือไม่ เพราะว่าในเกมวันนั้นมีข่าวว่า อืม
รามิเลสไม่พร้อมที่จะลงสนามแต่ว่าในเกมจริงรามิเลสได้ลง
อืม เอ่อมูรินโญ่ก็ตอบตรงไปตรงมาตามสไตล์เฮีย มู อ่า
น้ำมูของเราครับก็บอกว่าเกมที่เจอสวินดอนเนี่ย เดอบรอยเล่นไม่ดี
อืม จะให้เอาลงได้ยังไง อ่า เออ ใช่ คำพูดของนามูก็บอกว่า
ผมพยายามอย่างมากที่จะซื่อสัตย์กับผู้เล่นและ การตัดสินใจของผม อืม
อืม ในครั้งถัดไปที่เควินหรือเควินเดบรอย ได้ลงได้โอกาสลง
สนามเขาจะต้องนึกเผื่อไปถึงเกมถัดไปด้วย ที่เชลซีไม่ใช่ที่เดียวกับ อืม
เบรเมน ที่นั่นที่นั่นก็คือเบรเมน เควินได้ลงสนามทุกเกม โห อืม
แต่ที่เชลซีเขาต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะภายในทีมมีนักเตะเก่ง อืม
เยอะมาก ดังนั้นเขาต้องทำงาน ให้หนัก อืม อืมเป็นไงครับ คมไหม อืม อืม อืม
เป็นเราเจออย่างนี้ก็ อืม จุกนะ จุกนะแล้วยิ่งแบบเป็นคนแบบ
มูรินโญ่ด้วยอะ อืม ก็ถ้าพูดกันในมุมแฟร์ๆครับ อืม
ในมุมของมูรินโญ่คือทัศนคติของ เค ดี บี เนี่ยไม่ใช่ทัศนคติใน
สเปคนักเตะ ที่มูรินโญ่ ชื่นชอบสักเท่าไหร่ อืมดูดู จาก ลักษณะอย่างเงี้ยครับ อืม อืม
ก็คือ คือในใจของมูลินโยเขาก็รู้แหละครับว่า เค ดี บี เป็นนักเตะที่พรสวรรค์สูง
แต่ว่า ในโมเมนต์อายุตอนนั้นน่าจะไม่ใช่คำตอบที่ มูรินโญ่ต้องการ
คราวนี้ครับเมื่อกี้ผมบอกว่า เอ่อ เค ดี บี ยังไม่เคยได้พูดกับมูรินโญ่ใช่ไหมครับ
เขาได้พูดในเดือนมกราครับ เออ ก็คือในเดือนมกราคมครับ อืม
การพูดคุยของ เค ดี บี กับ มูรินโญ่ก็เกิดขึ้นเพราะว่า เค ดี บี โดนดองอยู่ข้างสนาม
ที่เล่าไปเมื่อกี้ก็คือแทบไม่มีชื่อในมานั่งสำรองด้วยซ้ำ เออ อืม
มูลินโญ่บอกว่าควรมาต้ากำลังจะย้ายออกไป อ่า
เค ดี บี จะได้เลื่อนมาอยู่ มีสล็อตแต่ว่า เป็นกองกลางลำดับที่ห้า มีสล็อตมีสล็อต อ่า
ภายในทีม อ่า ก็สล็อตสล็อตไกลๆอยู่ ก็คือสำรองก็คือจะขยับจากคนที่ไม่ได้อยู่ on the bench
มาอยู่ on the bench ใช่ ตอนนั้นก็อย่างที่ทราบกันก็คือควนมาต้าถูกขายไปให้ แบบปลายแถวของ on the bench
แล้วก็มีการแซวว่าเฮ้ย ไอ้ฮอมันบินอยู่นานสองวันเลยเหรอวะ กว่าที่จะรับมาต้ามาได้เนี่ยอะไร เงี้ยครับ เออตลก
มันไม่มีค่ามันมัน มันก็คือเหมือนทีมไม่ได้ต้องการเขาอะ อืม อืม อืม
แต่ว่า พื้นที่ของเชลซีมันมันมันมีแค่นี้อะคุณ สิบเอ็ดตัวจริงมันลงกองกลางลงเต็มที่ได้สามคนอย่างเงี้ย อืม
คราวเนี้ยมันก็มีปัญหาครับมันมีปัญหานิดนึง คือเชลซียอมขายจริง อืม
แต่ปัญหาคือผู้ซื้อใครจะมาซื้อ ปัญหาคืออันดับแรก อ่า
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้การตัดสินใจของของผู้บริหารเชลซีนะ อ่าไป
ไม่เจอเหมือนกันแต่เขาก็คงมองว่า ไปแล้วไปรับแล้วกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือนยุคนี้ที่แบบจะใส่ การซื้อกลับเอาไว้เสมอ เช่นเอ่อ อ่าสกลับ อืม
ทุกอย่างก็เป็นไปตามสภาพคือมูรินโญ่ สุดท้ายปลายทางและมูรินโญ่ของเชลซีและมูรินโญ่ก็ประสบความสำเร็จใน ในฤดูกาลถัดมาก็คือเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ได้ ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า อ่าอืมอืม
ทำให้ได้กลับมาที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่ง คือถ้าว่ากันแฟร์ๆครับ อืม
เกือบสามเท่าได้ไหมเพราะว่า ซื้อแค่แปดล้านใช่ไหม อืม อืม
ขายไปยี่สิบสองล้านก็เกือบสามเท่าสองเท่ากว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาต้องการแล้วก็ได้ลงเป็นตัวจริงด้วย มันก็แฟร์ๆเนาะ อืม ก็ อ่า
อืม คือเรื่องเนี้ยผมผมมองว่า เออ Fair deal fair deal
มันไม่มีใครผิดอะครับ ไม่มีใครผิดไม่มีใคร อ่า
จะบอกไม่มีใครถูกก็ก็ได้มั้งแต่คือ ถ้าให้พูดอย่างแฟร์ก็คือว่า
มูลินโยครับเขาเป็นเฮดโค้ชที่ถูก ความคาดหวังว่าต้องคว้าแชมป์
โดยบอร์ดบริหารดังนั้นแล้วเขาจะไม่มีเวลาที่จะแบบมานั่งประคบประงมนักเตะครับ
อืมคือพูดง่ายๆคือ เค พี ไอ มูรินโญ่มันสูงปรี๊ดนะครับ อ่า
สูงแบบสูงมากจนแบบไม่มีเวลาที่จะแบบจะมาเจรไนนักเตะ แบบเอ่อ เค ดี
ต้องพร้อมคุณต้องพร้อมแล้ว อ่าใช่ เค ดี บี ต้องพร้อมเอง ไม่ใช่
ไม่ใช่มูลินโยต้องรอ ใช่ ต้องมานั่งกลุ่มมิ่งใดๆ ไม่ใช่แล้ว
ใช่ครับ นั่นแหละครับก็ อะไรที่มันเรียกว่าไงดี
อะไรที่มันจะประสบความสำเร็จได้ครับมูรินโญ่ก็ต้องหยิบมา
มูนิโยมองว่า เค ดี บี ยังไม่พร้อม ก็ไม่หยิบ สู้ไปหยิบคนที่อืม อืม
มั่นใจแล้วว่าจะ พาความสำเร็จมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อะไรอย่างเงี้ยครับ พร้อม มันก็จริง
ใช่ ก็ ถ้าให้พูดแบบ ติดตลกนิดนึงก็คือ
อะไรเงี้ย อืม แล้วถ้าเราไปดู นักเตะกองกลางเชลซีชุด อืมอืม อืม

เอาวิลเลียนอีกมันแบบมันเยอะอะครับ อืม

ส่วน เค ดี บี เขาก็มั่นใจในฝีเท้าตัวเองว่า

แล้วมันก็ถือว่าเป็นความท้าทายของตัวเองอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่คุณเป็นนักเตะทีมใหญ่แล้วไปอยู่ทีมเล็ก
มันก็มีความท้าทายตรงที่ว่า ถ้าคุณไปเล่นกับทีมเล็กแล้วโอกาสที่คุณจะไม่ได้กลับมาทีมใหญ่มันก็มีมีสูงด้วย
คือเหมือนเหมือนว่าคุณถูก downgrade ตัวเองไปแล้วอะแต่ว่ามันไม่ไม่เกิดขึ้น เค ดี บี คือ เค ดี บี เก่งขึ้นจริงๆแล้วก็เก่งแบบเก่งมาก ๆในสีเสื้อของวอล์ฟบวก นะครับอืมอืม
ก็ถือว่าแฟร์ๆเชลซีได้ตังค์สามเท่า เค ดี บี ได้พัฒนาฝีเท้า แต่แมนซิตี้ win อืม อ่า
ได้ประโยชน์ที่สุดแต่อยู่ แต่อยู่นะ แต่อยู่ใช่ ตายอยู่
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในโลกของฟุตบอลครับมันมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นมากมายครับที่นักเตะคนหนึ่งที่เก่งมากๆกับทีมหนึ่ง แล้วพอย้ายทีม กลับเล่นไม่ออก อืม
หรือบางคนเล่นกับทีมเก่าเล่นไม่ได้เรื่องเลยแต่ พอย้ายทีมปุ๊บโห เก่งเก่งแบบ เก่งโคตรเลยอย่างเงี้ย มันมันมี มันมีเกิดขึ้นตลอดเวลาครับมันมันเป็นเรื่องของ timing ด้วยเรื่องของระบบของทีมเรื่องของผู้จัดการทีม head coach ทีม staff มันมีปัญหา ให้คิดเยอะอืม อืม อืม มากเลยอืม มันจะมีอีกแบบหนึ่งพอ พี่บอยพูด
อันนั้นมีอีกแบบนึงคือ นักเตะอยู่ในเลเวลที่กำลังเก่งแล้วพอย้ายปั๊บระเบิดฟอร์ม
ใช่ คือทุกอย่างมัน เป็นไปได้ หมดครับมัน มันมันมันมีปัจจัยที่แบบเป็นเป็นปัจจัยย่อยๆครับ เป็นสิบเป็นร้อยเลยครับ บางทีเรื่องง่ายๆอย่างเรื่องของสภาพอากาศ ก็มีผล หลายคนอะอืม อืมอ่า
สภาพเมือง จริงมันมีผลหมดเลย สภาพเมือง อย่างเงี้ย

เป็นไปได้หมดครับ อืม มันเป็นไปได้หมดคือจริงอย่างข่าวอย่างมัคคิตยานก็ไม่เคยมีข่าวประมาณว่าเขา
เอ่อ เลิกลากับแฟนแล้ว เขาก็มีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นไปเลยใน ช่วงที่แบบอยู่อาร์เซนอลอะไรอย่างเงี้ยอืม
หรือจำหรืออยู่โรม่าแล้วจำไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันมันมีมันมีทุกอย่างมันมี
ทุกอย่างมันเป็นปัจจัยได้หมดครับ คือคือมันก็เป็นเรื่องของมนุษย์อะเออ
นะครับ ก็ ถ้ามองในเฉพาะเรื่องของเพียวฟุตบอลแล้วกัน
ก็ก็กรณีของ เค ดี บี ก็จะเป็นแบบ การเข้าใจเกมเขาอาจจะอายุน้อยเกินไปที่แบบจะเข้าใจเกมฟุตบอล
เหมาะสมทำให้แบบมีวิชั่นมีรูปแบบการเล่นที่แบบมันโอเคมันเข้าใจหมดแล้ว
มันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าอืม นะครับ สำหรับการย้ายทีมมาที่
อืม ก็พบว่าไม่มีครับ ไม่ไม่มีไม่มีการพูดแบบชัดเจนขนาดนั้น
ไม่ได้เป็นเบอร์ดังอะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยเท่าที่จำได้ อืม
น่าจะเป็นซุนจีไห่เคยใส่ โอ้ยุค ยุคต้นสองพันมั้ยที่มี โอ้ ยุคไหนวะน่ะ
เทคโอเวอร์อีก ก็น่า จะก่อนอืม นะครับก่อนอีกเหรอ อ๋อก่อนก่อนก่อนใช่ใช่ ต้องยุคซินจีหายใช่แน่นอน
ใหม่ด้วยเบอร์เนี้ยมันว่างอยู่เห็นมันว่างอยู่ก็เลยแบบไม่อยากไปแย่งเบอร์ใคร
อะไรอย่างเงี้ย อ่าเบอร์สิบเจ็ดว่างเอาเบอร์สิบเจ็ด อืม
เหมือนอารมณ์เหมือนซีดานที่เลือกเบอร์ห้าเพราะว่ามันว่างอยู่แล้วไม่อยากไป
แย่งใคร อืม เออเขาก็สร้างตำนานอย่างซีดานก็สร้างตำนานใหม่ด้วยเบอร์
ห้า อืม ที่ดีที่สุดของโลกในเวลานั้นเลือกหมายเลขห้า อืม
มันประหลาดเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนจำได้ไหมจำได้ ประหลาด
เค ดี บี ก็อาจจะไม่ต่างกันคือนักเตะที่ดีที่สุดของโลกในตำแหน่งกองกลาง
เวลานี้เลือกเบอร์ที่ไม่ดังอย่างเบอร์สิบเจ็ดใช่ไหมอืม
นะครับประมาณ ซึ่งตอนนั้นพอพูดมาเมื่อกี้นึกถึงซีดาน
ซีดานเลือกเบอร์ห้า คู่แข่งเขาตอนนั้นก็คือหลุยส์ฟิโก้ อืม
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด อ่าใช่ใช่ เบอร์เจ็ด แต่ฟิโก้เข้ามาก่อนปีนึง
ก่อนปีหนึ่ง มันว่างอยู่แต่ผมว่าซีดานไม่ใส่เบอร์เจ็ดอยู่แล้ว
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เบอร์ซีดานอะ อ่า เบอร์ซีดานต้องเป็นเบอร์สิบ
เบอร์ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย อืม เอ้ยไม่ใช่สิฟิโก้ไม่ได้ใส่เบอร์เจ็ดสิ
ฟิโก้ใส่เบอร์สิบ เพราะเบอร์เจ็ดเป็นของลาอู อ๋อเออใช่เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดในในสโมสรเป็นลาอู ฟิโก้ใส่ เบอร์เจ็ดอะ ใช่ใช่แล้วเบอร์สิบ อ่า
ทีมชาติ อืม ทีมชาติ นั่นแหละครับ ก็ถ้าให้สรุปง่ายๆเรื่องของ
เควินเดอบรอยก็คือเป็น นักเตะที่ไม่ใช่ที่เชลซีแต่เป็นนักเตะที่
ใช่ที่ แมน เชสเตอร์ ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้ แน่นอนจริง แน่นอนครับ ทำไปเล่นไปเถอะ
ตอนแรกเหมือนจะสั้นยาวเหมือนกันนะ เรื่องแต่เรื่องเขาน่าสนใจนะ
เรื่องเขา พูดเพลินมากฟังเพลินเลยอะแบบ ผมว่าด้วยด้วย ใช่ครับใช่ใช่
ความที่เขา มีมีเส้นทางที่ ระหกระเหินอยู่ประมาณนึงกว่าจะประสบ
ความสำเร็จ มันก็เลยมีเรื่อง เรื่องที่เป็นจุดเอามาพูดได้ ใช่ครับ
เยอะ สำหรับตัวเควินเดอบรอยแล้วก็ เออเขาก็ดูอย่างบอกเขาเขาดู introvert จริง ใช่ ใช่อืม
อันนี้เราเราหยิบมาแค่เรื่องราวที่เชลซีเท่านั้นเองนะ
ยังไม่ได้แบบหยิบ เรื่องที่ที่แมน ซิตี้ เนี่ยแต่จริงๆก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
ตอนที่เราดูบอลช่วงนั้น พี่กลับไม่รู้สึกว่าตัวเควินเดอบรอย
ไม่ประสบความสำเร็จกับเชลซีขนาดนั้นยังรู้สึกว่า
ด้วยความที่เรารู้จักชื่อเขามั้ง เออเราก็เลยรู้สึกว่า
แต่เขาไม่ได้ลงเลยนะ เออแต่แปลกมากเนี่ยเพิ่งมาดูสถิติว่า
ว่ะมันไม่ได้ลงจริงเหรอวะทำไมทำไมถึงจำว่ามันมันแบบ ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้น
แต่พอมาดูสถิติจริงด้วยว่ะ เออนั่นแหละครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องราวของ เบอร์สิบเจ็ด อีพี สิบเจ็ด ของเราครับผม
ก็ สปอย อี พี ต่อไปก่อนก่อนจะปิดรายการพี่บอย

นั่นคือคำสปอย นั่นคือคำสปอยนะนั่นคือคำสปอย

ช่วงนี้งานงาน ตัวมาก ปลายปีปลายปี
ก็เลยแบบ เอ่อ สคริปต์อาจจะเร่งด่วนนิดนึง อืม
อย่างวันนี้เราอัดรายการก็แทบจะชนกับเวลา on air แล้ว
วันนี้จะบอกว่าเทปนี้ถ้าเกิดทุกคนได้ฟังเนี่ย
จะเป็นเทปที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเกือบสด
เกือบสด เกือบเกือบสดจริงๆเพราะว่า เราไม่มีเวลาเลยสัปดาห์นี้แบบ เกือบ เกือบสด

แล้วก็แบบมาอัดในวันที่ อีกนิดนึงอะจะ on air แล้ว อ่า จะออนแอร์แล้ว
ก็เป็นเทปที่ค่อนข้างจะสดสถานการณ์ทันปัจจุบัน
ปกติเราจะทิ้งช่วงสักแบบโอ้ยหลายวันนะ
เกือบวีค ใช้คำว่า เกือบวีคอืมอืม เป็น หกเจ็ด วันอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางทีบางเทปเนี่ยอัดล่วงหน้าก็มี

นี้งานด่วนงานร้อนกระชั้นชิดมากครับผม

ช่วงนี้เอ่ออันนี้คนที่ฟังรายการของเราอาจจะรู้สึกแปลกใจ
ช่วงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือว่าเวลาเราเปิดฟังเนี่ย
มันจะขึ้นเป็นภาพ ภาพปกอะครับ

อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับระบบ

เพราะแบบมันมันจะมีปัญหา

ครับก็ขอชี้แจงไว้ตรงนี้ก่อน

แอปน่าจะมีปัญหาเล็กน้อย ใช่ครับ
เราอัพอัพโหลดถูกต้องเพราะว่าเช็ค

นี้มีบอลไหมวันวันที่ มี มีครับมีครับ
มีครับโหเตะทีอย่างนี้เลยเหรอตายแล้วนะครับก็

ทุกวันเสาร์บ่ายสองนะครับ ครับผม
วันนี้ก็ลากันไปก่อน ครับผม
ครับ สวัสดีคัรับสวัสดีครบ
ฟุตบอลไม่ได้จบภายในเก้าสิบ